มีชาวบ้านเขาร้องไปยังเพจดังนะครับ บอกว่าถูกตำรวจสพละแมเนี่ย ค่ะ
บุกมาค้นบ้านโดยไม่มีหมายค้นนะไปยกตู้เซฟเขา
ทำลายข้าวของในบ้านจนพังหมดเลย แล้วเขาก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด โอ้โห
นี่ฮะ เป็นภาพที่เขาร้องมานะ ค่ะ
ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างด้วยนะครับบอกขอให้ทางภูมิครับการ
นี่คือตำรวจสพละแมที่จังหวัดชุมพรค่ะบุกมาค้นบ้านนะฮะ
ในยามวิการเขาใช้ยามวิการนะแต่ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา

นี่ครับคือเจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีหมายค้น แล้วไปทำลายข้าวของในบ้านเขาด้วยยกตู้เซฟเข้าไปด้วย

เขาเลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงนี่ตำรวจหรือว่าโจรกันแน่นี่อันนี้เจ้าของบ้านเขาตั้งคำถามนะ

แต่เดี๋ยวต้องฟังตำรวจด้วยนะครับว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมาสืบมาจับอะไรยังไงกัน
จะเห็นผู้ชายหลายคนแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะยืนอยู่เต็มหน้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นหมู่บ้านละแมโมเดิร์นในพื้นที่หมู่สิบตำบลละแมจังหวัดชุมพรนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดชุมพรไปที่บ้านหลังนี้นะครับ คือวันนี้บ้านปิดเงียบไม่เจอใครนะฮะ
แต่ภาพวงจรปิดที่อยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยมันจะยาวอยู่พอสมควรนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวถ้ามีช่วงเวลาก็ดูไปเรื่อยๆพร้อมๆกับภาพตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ ทางพันตำรวจโทนิรันดร์ชูหลองสารวัตรสืบสวนสภ.ละแมบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือประมาณหกโมงเย็นของสิบห้ากันยายน
ตำรวจได้รับแจ้งจากฝ่ายปกครองให้ไปร่วมตรวจค้นบ้านที่มีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติด
ตำรวจก็ไปกับประหลัดอำเภอด้วยไปกับอศไปกับผู้ใหญ่บ้านด้วย
เนื่องจากก่อนหน้านี้ฝ่ายปกครองเนี่ยได้เบาะแสแล้วติดต่อล่อซื้อยาเสพติด
จากนายสันเสริญหรือนายตั้มอายุสามสิบเอ็ดก็เอารถกระบะมีตราฝ่ายปกครองของอำเภอละแม
ไปจอดขวางประตูทางเข้าออกจากบ้านนะตามอำนาจการตรวจค้นของพรบยาเสพติด
แล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปราบรามยาเสพติดขอให้นายสันเสริญลงมาจากรถเพื่อมาพูดคุย
แต่นายสันเสริญเนี่ยชี้ให้เข้าไปจับคนในบ้าน ค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ไม่เข้านะฮะ
บอกว่าให้ลงจากรถแล้วมาคุยกันปรากฏนายสันเสริญเร่งเครื่องรถพุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่
มีอศสองคนที่ยืนคุมเชิงเนี่ยกระโดดหลบกันจ้าละวันเลย
แล้วนายสันเสริญก็หนีจากบ้านไปเจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงใส่ยางรถของนายสันเสริญ
แล้วก็พยายามตามตัวนายสันเสริญแล้วแต่ตามไม่ทัน นี่นะฮะหลังจากนั้นก็เลยกลับมาที่บ้านหลังนี้นี่ไง ค่ะ
พบว่าคนในบ้านก็หนีไปหมดแล้วก็รายงานไปยังนายอำเภอแล้วก็แจ้งไปยังสพละแม
ให้ส่งร้อยเวรมาที่เกิดเหตุ ให้ผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าของโครงการหมู่บ้านเนี่ย
มาเป็นพยานในการตรวจค้น ซึ่งไปตรวจค้นก็พบสิ่งของผิดกฎหมาย
มีปืนลูกโม่ไม่มีทะเบียนมีกระสุนปืนมียาไอซ์ที่เป็นอุปกรณ์เสพยาไอซ์นะฮะ
ชุดตาชั่งดิจิตอลมีถุงซิปล็อกเล็กอีกเก้าสิบถุงมีตู้เซฟตู้นึง
ก็เลยยึดมาตรวจสอบ นี่คือสิ่งที่ตำรวจชี้แจงนะครับ ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกชินวงศ์ไหมทองร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับ
วันนี้ก็มาที่โรงพักนะฮะเพื่อมาทำสำนวนคดี
แล้วก็เอาของกลางต่างมาให้สื่อมวลชนดู
บอกว่าหลังจากนี้ จะไปขออนุมัติออกหมายจับนายสันเสริญชูเกิดในข้อหาเรื่องของอาวุธปืนกับกระสุนปืนที่ไม่มีทะเบียนนะ
แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานหลบหนีการจับกลุ่มทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายด้วย
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็คือเจ้าหน้าที่ล่อซื้อจะจับกลุ่มนายสันเสริญที่เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ไปถึงบ้านเขาไม่ยอมออกจากบ้านไม่ยอมลงจากรถนะ

พุ่งชนรถเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเชิญเจ้าของหมู่บ้านฝ่ายปกครองอำเภอและทั้งหมดเนี่ยมาร่วมกันเข้าไปตรวจค้นในบ้าน
ก็ได้ของกลางส่วนนายสันเสริญตอนนี้ยังหนีอยู่
และมีญาติเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน ไปร้องเรียนทางเพจหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ อ่า อืม
เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์แล้วก็กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าค้นบ้านโดยไม่มีหมายค้นแล้วก็ยกตู้เซฟเข้าไป
ทางในอำเภอละแมก็เลยชี้แจงว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แรกแรกเหมือนนะครับจากที่รายงานในแรกแรกเหมือนเขาจะให้ความร่วมมือนะครับ
แต่สักพักหนึ่งเขาก็เลือกลักมองเหมือนกับคนมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับเขาก็ ขึ้นกระจกรถนะครับนั่งอยู่บนรถก็ขึ้นกระจกรถแล้วก็ เบิ้ลรถ แล้วก็กระชากรถออกไปอย่างแรงนะครับไปชนรถของ ทางราชการได้รับความเสียหาย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ ผมทราบว่าเจ้าหน้าที่ได้ ยิงปืนนะครับยิงปืนตามที่รับแรงก็ยิงปืนไปที่ล้อรถนะครับเพื่อที่จะมีเจตนาที่จะให้หยุดรถคันดังกล่าวให้ได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นบริเวณของชุมชนเป็นหมู่บ้านด้วยนะครับ
นี่ฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงมาว่าแบบนี้นะครับ ส่วน ญาติของนายสรรเสริญที่อยู่บ้านหลังนี้หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่ เผื่อจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ลองบอกมาก็แล้วกันแ ต่ว่าเนี่ยเราคุยกันหมดละทั้งนายอำเภอทั้งตำรวจที่เขาไปทำคดีตรงนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้จะได้เข้าใจกัน ค่ะ อืมค่ะ คือ